เสียเต้ยที่เป็นอดีตสามีของเจ๊อ๋อนะฮะซึ่งอยู่ที่อุดรธานีนะครับ
ได้เงินเก้าสิบล้านสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันนะครับ
ก็แบ่งเงินแบ่งทรัพย์สินอะไรกันไปนะครับเสียเต้ยก็ได้มาสักสี่สิบห้าสิบล้าน
ประมาณอย่างนี้นะครับแต่ว่าเสียเต้ยก็อย่างที่ทราบนะฮะ
นายสมภารสุรรณกุลอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะ คุณพ่อคุณแม่ก็เสียชีวิตหมดแล้วนะครับ
ก็เหลือแต่พี่น้องพี่ชายบอกว่าอ๋อน้องชายก็มีอาการป่วยอะไรอยู่แล้วนะครับ
ก็เข้าโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะฮะนี่คือการจัดงานศพนะครับ
ที่จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่บ้านนะครับที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
ถ้าท่านผู้ชมได้ฟังเสียงไปด้วยเนี่ยจะมีเสียงเพลงจากเครื่องขยายเสียงตลอดทั้งวัน นะครับ
เพราะว่า ญาติญาติบอกว่าตอนที่เสียเต้ยมีชีวิตอยู่เนี่ย เขาชอบความสนุกสนานชอบร้องเพลง
ชอบเพลงหมอลำก็เลยไม่อยากให้งานศพเสียเต้ยเนี่ยโศกเศร้า เห็นไหม ค่ะ
จะเปิดเพลงตลอดทั้งวันนะครับ เจ๊อ๋ออดีตภรรยาเสียเต้ย ไม่ได้เดินทางมาร่วมงานศพอดีตสามีนะฮะ
ส่วนนั่นคือภาพในคลิปไลฟ์เฟซบุ๊คของเสียเต้ยที่จะมีคลิปสนุกสนานแบบนี้อยู่ตลอดนะครับ
มาช่วยค่าอาหารเลี้ยงแขกทุกคืน

คือเงินจะจัดงานศพก็ลำบากอยู่

สินก็อยู่ในตู้เซฟในแบงค์

เดี๋ยวรอเสร็จงานชาปนกิจศพ

ส่งข้าวของเครื่องใช้มาช่วยงานอยู่ตลอดนะครับ
เราได้คุยกับพี่สาวของเสียเต้ยนะครับ
พี่สาวบอกว่าก็เชื่อว่าน้องเนี่ยไปสบายแล้วนะ
น่าจะเตรียมไปเกิดในพบภูมิที่ดี

มีแต่ทำความดีเป็นห่วงคนอื่น
ก็เลยเป็นที่รักของทุกคน
แล้วก็ยังได้ฝันถึงแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว

พี่สาวบอกเมื่อคืนก่อนเนี่ยฝันว่าแม่เนี่ย
มาจัดดอกไม้พวงหลีดหน้าโรงศพของน้องชาย

แม่บอกมาช่วยอะไรเนี่ยก็มานึกขึ้นได้เอ้า

ก็เลยเชื่อว่าแม่อาจจะมารับน้องชายนะครับ

ทางครอบครัวบอกยังไม่พูดนะฮะ

พิธีชาปนกิจศพเสียเต้ยเนี่ย

ที่อำเภอหนองแสงยี่สิบห้าพฤศจิกายน
วันพุธที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ท่านจ้าวาดวัดก็สั่งให้

เมนเผาศพเอาไว้ก่อนนะฮะ

โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
ที่วัดบอกว่าเสียเต้ยเขาเป็นคนที่เริ่มสร้างขึ้นนะ นะ อืม
เต้ยเนี่ยเป็นคนเป็นเจ้าภาพทอดกระถิ่นผ้าป่าสามัคคีร่วมกับชาวบ้าน

ปกติที่วัดก่อนหน้านี้ไม่มีเมน

ก็จะมาเป็นเมนที่เผาศพเสียเต้ยด้วยนะครับ
ทีนี้มาเรื่องของมรดกของเสียเต้ย
เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับก็คือพี่ชายเสียเต้ยบอกว่า
น้องชายเนี่ยไม่รู้มีทรัพย์สินอะไรบ้าง
แล้วก็มีพินัยกรรมที่สั่งเสียไว้เนี่ย
แต่ว่าอยู่ในตู้เซฟที่ธนาคาร
ฝั่งเจ๊อ๋อเนี่ยแม้ว่าจะเลิกจะหย่ากันไปแล้ว
แต่เจ๊อ๋อก็บอกมาบอกว่าเสียเต้ยเนี่ยเขามีลูกบุญธรรมนะ
ตอนนี้เจ๊อ๋อดูแลเจ๊อ๋อดูแลอยู่เพราะฉะนั้นนะครับ
ถ้าดูมรดกของเสียเต้ยตอนนี้ที่เราตรวจสอบได้นะครับ
บอกว่ามีเงินในบัญชีอยู่สองบัญชีนะฮะ
ที่พี่น้องเสียเต้ยบอกแล้วก็รู้กันอยู่เนี่ยบัญชีแรกมีเงินสิบล้านบาทอีกหนึ่งบัญชีมีเงินหลักแสน แล้วก็มีทรัพย์สินอื่น ค่ะ
ทรัพย์สินเหล่านี้เนี่ยเออตกลงแล้วเนี่ยทายาทของเสียเต้ยจะเป็นใคร
เพราะว่าเอาเป็นว่าณปัจจุบันนี้คือเขาเป็นโสดนะ
เขาไม่มีลูกมีเมียแต่อดีตเมียก็คือเจ๊อ๋อบอกว่ามีลูกบุญธรรมที่เหลือคือพี่น้องพ่อกับแม่เสียชีวิตไปแล้ว

บอกว่ามันก็ต้องไปดูก่อนว่าอันดับแรกเนี่ย
เสียเต้ยได้ทำพินัยกรรมไว้ไหม

หากเสียเต้ย ถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้เลยนะ

ถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมเลย

แต่พ่อแม่เสียเต้ยเสียชีวิตแล้ว

ทีนี้ก็เป็นลูกนะหรือลูกบุญธรรม แต่ลูกบุญธรรมที่เจ๊อ๋อบอกว่า ค่ะ
เต้ยมีลูกบุญธรรมหนึ่งคนเนี่ยก็ต้องไปดูว่าจดทะเบียนรับรองบุตรถูกต้องตามกฎหมายไหม
นะฮะ ภรรยาอ่าภรรยามีจดทะเบียนสมรสไหมนะครับนี่ต้องไปดูนะครับ
อันนี้คือกลุ่มแรกนะฮะส่วนกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สองนี่คือพี่น้องตามสายเลือด
ซึ่งเสียเต้ยมีพี่น้องอยู่ทั้งหมดสี่คน นะฮะ หากเสียเต้ยทำพินัยกรรมเอาไว้
ยังไงซะก็คือยึดตามพินัยกรรมเลย ไม่ต้องไปเรียงลำดับเลยว่ากลุ่มหนึ่ง ใช่ค่ะ
กลุ่มสองใครอันดับหนึ่งสองสามสี่อะไรพวกนี้เลยถ้าเสียเต้ยทำพินัยกรรมเอาไว้
อย่างถูกต้องเลยนะพินัยกรรมให้ใครก็นั่นแหละ ยึดตามพินัยกรรมเลย
แล้วต้องเป็นพินัยกรรมฉบับล่าสุดด้วยนะฮะ ทนายรณรงค์บอกใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหสมมุติเสียเต้ยทำไว้สามสี่ฉบับ
อันนี้ต้องเอาฉบับล่าสุดนะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าพินัยกรรมนั้นเป็นพินัยกรรมที่ถูกต้อง
ไม่ได้มีการปลอมแปลงเอกสารอะไรขึ้นมา
ถ้าไม่มีพินัยกรรม พ่อแม่ยังอยู่ไหม

ลูกในสมรสไม่จดทะเบียนแต่คนทั่วไปรู้ว่าเป็นลูกมีสิทธิ์ได้
แต่ถ้าเป็นลูกบุญธรรมไม่จดทะเบียนคุณไม่ได้อะไรเลย

ถ้าไม่จดทะเบียนรับรองนี่คือไม่ได้เลยนะฮะ

โอ้โหเอทีองเอทีเอ็มบัญชงบัญชีกดไม่ได้เลย
จะเอาเงินมาใช้งานศพยังไม่ได้เลยธนาคารอายัด
เรื่องนี้นะครับทนายรณรงค์บอกว่าอย่างบัญชีเสียเต้ยมีอยู่สองบัญชีเนี่ย
บัญชีหนึ่งหลักล้านบัญชีหนึ่งหลักแสนเนี่ยนะบัญชีหนึ่งสิบล้านด้วยซ้ำนะฮะ
ถูกอายัด หลังจากเสียเต้ยเสียชีวิต เรื่องนี้เนี่ยทนายรณรงค์บอกว่า
ก็ถ้ามีบุคคลเสียชีวิตแล้วมีคนไปแจ้งธนาคารหรือธนาคารทราบว่าเจ้าของบัญชีเขาเสียชีวิต
อันดับแรกธนาคารจะอายัดบัญชีก่อนทันทีเลยนะฮะ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ให้กับเจ้าของมรดก
หลังจากนั้นต้องมีผู้ที่เป็นทายาทหรือว่าผู้ที่ถูกต้องตามกฎหมายแบบ
มาบอกกับแบงค์เขาถึงจะจัดการเรื่องของเงินที่อยู่ในธนาคารให้
ไปกดเงินถอน ถือเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์มรดก เป็นความผิดฐานใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย โทษทางอาญามีอีก เพราะฉะนั้นพี่น้องเสียเต้ยบอกว่าเดี๋ยวชาปนกิจศพยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ก่อน

กันไปที่ธนาคารที่เสียเต้ยเขามีตู้เซฟ
ก็จะขายตู้เซฟออกมาดูว่าเสียเต้ยสั่งเสียหรือว่ามีพินัยกรรมอะไรทิ้งไว้หรือไม่
เพราะว่าทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายอย่างถูกต้องนะคะ